เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาเป็นหน้าหนึ่งทั้งนั้น

แล้วก็มาถึงจับแล้วฆ่ามหกเบี้ยวฆ่ายาบ้า
มือปืนร่วมชั้นมหกอ้างไม่จ่าย
พ่อไม่ปักใจเชื่อจี้ตำรวจคลี่ปม

ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพครับ

ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรอรัญญประเทศ

นำตัวเยาวชนชายวัยสิบแปดปี
ผู้ต้องหาฆ่าลูกชายผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
โดยมีตำรวจกว่า ห้าสิบ นายนะครับควบคุมตัว

แล้วก็ไร่อ้อยบ้านใหม่น้องไซที่เกิดเหตุ
ก่อนหน้านี้ตำรวจได้สอบสวนเพื่อนนักเรียนในสิบคน

มีเพียงเยาวชนอายุ สิบแปด ปีนะครับที่ให้การและก็มีพิรุษ
ตำรวจจึงรวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายค้นจากศาลจังหวัดสะแก้ว
บุกเข้าตรวจค้นบ้านพักในตำบลป่าไร่
ก็ปรากฏว่าพบปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปด
ขึ้นทะเบียนเป็นชื่อพ่อของผู้ตาย
ควบคุมตัวมาสอบสวนอีกครั้ง
กระทั่งรับสาภาพว่าเป็นผู้ลงมือสังหารเพื่อน

โดยอ้างว่าได้หลอกไปที่เปลี่ยวเพื่อทวงหนี้ห้าร้อยบาท
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ว่าทวงไม่สำเร็จ
หลังจากนั้นก็มีพฤติกรรมหนีหนี้นะครับ
จึงยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าจึงชกเข้าที่ใบหน้า
แย่งปืนยิงใส่หน้าท้องสามนัด
แต่กลัวไม่ตายจึงใช้ด้ามปืนกระหน่ำตีไปที่ใบหน้า

ก่อนขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
และวันรุ่งขึ้นก็ไปโรงเรียนตามปกติ

คือไปทวงหนี้เสร็จทวงหนี้แล้วเขาไม่จ่ายหนี้
พอไม่จ่ายหนี้คนก็ควักปืนขึ้นมาก่อน

บอกว่าเพื่อนคนที่เสียชีวิตเอาปืนขึ้นมา

จากนั้นผู้ต้องหาก็แย่งปืน
ใช่ก็คือต่อยกันแล้วก็แย่งปืนมาได้
แย่งปืนมาได้แล้วก็เลยกระหน่ำยิง
หนำยิงเสร็จแล้วก็เอาด้ามปืนทุบไปที่หน้าอีก

ก็เลยจึงเป็นว่าปืนนี้เป็นของพ่อของผู้เสียชีวิต

ด้านผู้มนวยการโรงเรียนซึ่งเป็นพ่อของผู้เสียชีวิต
ก็ดีใจที่ตำรวจจับผู้ต้องหาได้
แล้วก็ที่แท้ก็เป็นเพื่อนสนิทกับลูกชายนะครับ
เคยไปบ้านหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
เพราะว่าเคยเห็นว่าสนิทกันนะครับสนิทสนมกัน
ไม่น่าทำได้แบบนี้ก็น่าจะมีแก๊งมีกวนที่เป็นผู้ก่อเหตุอีก
จึงไม่ปักใจเชื่อเท่าไหร่นักนะครับ

ก็ขอให้ตำรวจนั้นได้จี้คลี่ปม สังหารต่อไปนะครับ